ทุกผู้ชมครับเรื่องของความเดือดร้อนในอาชีพต่าง
ในช่วงเวลาของโควิดสิบเก้าสถานการณ์ณขณะนี้

ดารานักร้องคนทำงานในแวดวงวงการบันเทิงนี่

ตั้งแต่ที่เริ่มล็อกดาวน์มาตั้งแต่ครั้งแรกโดนสั่งปิด

นะฮะนี่คือปลอยไฟล์มาลัยพรครับท่านผู้ชมครับ
นักร้องลูกทุ่งเลือดอีสานชื่อดังนะครับ

เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าตอนนี้เงินเก็บทั้งชีวิต

หากอีกเดือนสองเดือนจากนี้ไป

ไม่มีรายได้อะไรเข้ามาเลยเนี่ยหมดแน่บ้านที่ต้องผ่อนอยู่อาจต้องถูกยึด
แถมอาจต้องถูกฟ้องล้มละลายด้วยก็ได้ ปอยฝ้ายบอกตอนนี้เครียดมากนะครับ โอ้โห
เขาบอกเขาลองมาไลฟ์ขายต้นไม้ไงตอนนี้ต้องขายต้นไม้นะ แต่ก็รายได้ไม่เยอะนะ อืม
ไม่อยากจะไปหยิบยืมเงินจากใครนะเพราะรู้ว่าทุกคนก็ลำบาก
ปอยฝ้ายมาลัยพรบอกกับเรานะครับบอกว่าโควิดนี่โอ้โห ถ้าให้ปอยฝ้ายบอกว่าเปรียบเทียบโควิดเหมือนกับอะไรเนี่ย
เขาบอกมันเหมือนกับปอบนะ ค่ะ มันกินทั้งชีวิตกลืนกินความสุขกินทุกสิ่งทุกอย่างของผู้คน
แล้วเขาก็ร้องเพลงนะปลอยไฟล์เนี่ยร้องเพลงบอกว่าร้องประชดชะตากรรมของตัวเองในขณะนี้ก็แล้วกัน
บ่เพิ่นเอิ้นโลหะกินปอด มันกินไปฮอดสร้อยแหวนนาฬิกา เงินทองที่ข่อยเก็บเสพมา เงินทองที่ข่อยเก็บเสพมา บ้านเฮียนรถลาก็ยังต้องส่งงวดบ่เรื่องพ้นงวดจากชีวิตบ่วิตบ่เรื่องพ้นงวดจากชีวิตบ่วิตสู้ไป นำกันเด้อพี่น้องเด้อ เออ ถ้ามันเป็นเป็นไปอีกจักสองสามเดือนเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้แหมครับ เราสิไปหยิบยืมเงินไผนาทีนี้มันแม่นอยู่บ่สิไปยืมเงินคนแม่นบ่ล่ะ อืมยืมท่านนายกไหมคะ โอ้ หนูแซวหนู

คุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราวีดีโอคอล

ไม่รู้จะยืมเงินใครยืมท่านนายกไหม
ล่าสุดเนี่ยโพสต์ประกาศปิดตัวฟิตเนส

คือตอนที่เปิดเนี่ยโอ้โหดาราดังก็ไปใช้กันเยอะ
นะคุณเวียพระเอกดังเวียสุโกลวัฒน์

คือพี่แซมเนี่ยบอกว่าไปต่อไม่ไหวจริงขอหยุดแค่เพียงเท่านี้นะครับ
ปีพอดีธุรกิจฟิตเนสคงเดินต่อไปยากในสถานการณ์โควิดแบบนี้
โดยปิดก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะจากนั้นอาจจะต้องขอไปปิด
คือจะอนุญาตให้เปิดหลังกิจการอื่นอื่นที่ผ่านมาก็พยายามกันเต็มที่แล้ว นะ ค่ะ
สำหรับฟิตเน็ตนะครับต้องขอบคุณทีมงานนะที่ช่วยกันดูแลช่วยกันทำมา
แต่ตอนนี้ต้องปิดแล้วนะครับ ซึ่งก็มีภาพของพี่แซมเนี่ย
ยืนมองฟิตเนสของตัวเองนะฮะตอนนี้ก็เหลือแต่ห้องว่างแล้ว
ต้องขนของกันออกไปนะครับแล้วก็บอกกับเรานะครับ
บอกว่าที่ผ่านมาพยายามยื้ออย่างที่สุดแล้วทำใจอยู่นาน

มือทองนะฮะเจ้าของเอกลักษณ์ไปไหนต้องใส่ทองเส้นใหญ่มากนะครับนี่ฮะล่าสุดเนี่ยได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ประกาศขายทองคำที่ใส่มาเกือบสามสิบปี บอกขายไปแล้วเนี่ยน้ำหนักทองนะสี่สิบบาทนะ นี่นะฮะบอกเจอพิษโควิดไม่ได้ ทำงานมา หกเจ็ด เดือน ตโอ้โฮ อืม ค่ะ อนนี้ต้องกินเงินเบี้ยเลี้ยงยังชี
คนชะลาเดือนละหกร้อยบาทนะพี่อุ๊บบอกนะครับแล้วก็ให้เหตุผลด้วยว่าสมัยนี้เนี่ยโอ้โห
มันลำบากจริงๆนะครับ เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะ ปิดหมดเท่ากับรายได้เป็นศูนย์ได้แค่เบี้ยคนแก่หกร้อยบาทและคิดว่าโควิดมันอยู่กับเราอีกนานคาดว่าถึงปีหกห้าสงกรานต์เลยค่ะคนก็ถามว่าอีตกอับหรือ
อับจนหรือเปล่าไม่นะฮะก็ยังยังยังยังยังยังมียังยังมีอะไรอะยังมีเงินเก็บนิดหน่อยเงินทองก็ทุกคนร่อยหรอหมดอาจารย์ยิ่งศักดิ์โก้ธีรศักดิ์หนุ่มกะลาขายน้ำพริก
หนุ่มพี่ก็คงจะขายอ่า ปลาร้าปุ๊บชาไทยจากอุบล
แล้วก็ก๋วยจั๊บ อุ๊บชาไทยจากอุบล